มิ้นมิ้นอีกคู่หนึ่งรูปแพนเค้กหมดแล้ว
ก็เห็นเท่านี้พอ นี่ผมชอบคนนี้
ใส่ชุดว่ายน้ำนะ

แล้วแก๊งล่มเนี่ยมีทีท่าว่าจะกลับมาฮัลโหลกันอีกใช่ไหมฮะ

ไหล่ดำ ไหล่ดำเป็นไงเงาไหม คงเงา คู่นี้เขาก็แกล้งกันดี
เขาเขาฮาบอยเขาฮา บอยไปทุกไปเม้นทุกที่ไปดูเขาเม้นกับอี
อีเกรทอะตลกตลกไอ้คู่นี้แล้วก็คู่นี้เขาเคยเหยียบบนเวทีเวทีเดินแบบด้วยใช่ไหม

ให้บอยลบเอ๊ะเดี๋ยวก่อนให้บอยลบหรือให้มิ้นลบรูป

ให้มิ้นลบจะได้ไม่ถูกอำไง